ซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่
คนกรุงคงต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าจากการติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
ถ้าฝุ่นละอองนั้นไต่ระดับสูงขึ้นและส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
โดยเฉพาะคนที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ช่วงเวลาที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาประมาณแปดโมงครับ
เป็นช่วงเวลาที่ฝุ่นละอองรวมไปถึงหมอกควันต่าง
กำลังจะค่อยลอยตัวจากพื้นผิวครับ
แล้วก็จะค่อยขึ้นไปสู่บนยอดตึกนะครับ
ดังนั้นถ้าหากคุณผู้ชมมองไปด้านหลังจะสังเกตว่า
ขาวเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถูกปกกลุ่มไปด้วยกลุ่มหมอก
ฝุ่นละอองต่างที่ตอนนี้กระจายตัวอยู่หนาแน่น
ซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดนะครับ
สำหรับใครที่จะใช้ชีวิตประจำวัน
ดังนั้นใครที่จะต้องออกมาทำกิจกรรมต่าง
เฉพาะออกกำลังกายในช่วงนี้ก็คงจะต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
หนึ่งพื้นที่ครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีค่าฝุ่นละอองเยอะ
ก็คือจุดที่เป็นแยกต่างนั่นเองนะครับ
เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น
และวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จัก
ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราได้มากน้อยแค่ไหน
และจุดไหนในกรุงเทพที่มีค่าเหล่านี้เยอะเป็นพิเศษ

ฝุ่นละอองเหล่านี้ถือว่าเป็นอันตรายทางอากาศนะครับ
แล้วก็เป็นสารตั้งต้นที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมป่วยเป็นโรคมะเร็งได้
ฝุ่นละอองที่แขวนลอยอยู่ในอากาศเหล่านี้จะเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านระบบทางเดินหายใจครับ
เริ่มตั้งแต่โพรงจมูกต่อไปยังหลอดลมก่อนที่จะลงลึกถึงปอดของเรานะครับ
หลังจากนั้นก็จะซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยง่าย
และอย่างที่บอกเลยครับว่าด้วยขนาดที่เล็กมากๆร่างกายของเราจึงไม่สามารถที่จะกรองฝุ่นละอองเหล่านี้ออกมาจากร่างกายได้นะครับ
ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ครับมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่าองค์การอนามัยโลกครับมีการประกาศค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า ไมครอนในอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ

แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับพบว่าฝุ่นละอองเหล่านี้ลอยอยู่ในอากาศมากถึง สองร้อยถึงแปดร้อย อนุภาคเลยทีเดียวครับ
เพราะว่าหน้ากากเขียวที่เราสวมใส่กันไม่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้
แต่ว่าบรรยากาศในเช้าวันนี้นะครับแตกต่างออกไปจาก สองสาม วันที่ผ่านมา
ถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตใบไม้ต่างๆที่อยู่หลังผมเนี่ยนะครับจะ
สังเกตว่ามีการพลิ้วไหวตามสายลม

ที่จะทำให้ฝุ่นละอองต่างที่เข้ามาปกกลุ่มในกรุงเทพมหานคร

ที่จะเอาน้ำมาชะล้างฝุ่นละอองในอากาศ
ถือว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สภาพบรรยากาศ
กรุงเทพมหานครนั้นกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วดังนั้น

สุขภาพร่างกายของเราให้ดีเป็นพิเศษ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ